บาทแต่เครื่องเข้าเครื่องเคียงครบ

ขอดูหน่อยสิฮะก๋วยเตี๋ยวที่พี่ทิเป้พาไปเนี่ย
ของร้านเล่าว่าก่อนหน้านี้เปิดขาย

แต่ลูกค้าที่มากินบ่อยก็บอกว่า

เลยเพิ่มก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่เข้าไปในเมนูครับขายในราคาสิบบาท
แต่ปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่ขายดีกว่าข้าวต้ม

เหลือแค่ก๋วยเตี๋ยวและข้าวมันไก่และเพิ่มเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ราดหน้าเริ่มต้นที่ราคา สิบ บาทเหมือนกันครับ
แต่ถ้าสั่งพิเศษราคาก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนะครับ
ก็อย่างก๋วยเตี๋ยวธรรมดา สิบ บาท พิเศษเพิ่มโครงไก่ตีนไก่ก็ ยี่สิบ บาท
หรือเพิ่มน่องไก่ลูกชิ้นก็ สามสิบ บาท
เมนูที่แพงที่สุดในร้านคือต้มยำรวมมิตรสี่สิบบาทเท่านั้น

ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวสิบบาทส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนที่กินชามเดียวก็อิ่มนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าจากเดิมตั้งโต๊ะหน้าร้านแต่ลูกค้ามากขึ้นมากขึ้น
ก็ต้องเปิดโต๊ะในบ้านเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ร้านเปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดแค่วันเดียววันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ
ไปอุดหนุนกันได้ที่ ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะครับ

เด็กก็ไปกินกันใหญ่เลยนะสิบบาทเองนะครับ ใช่ครับผมครับ